มาดูคดีหึงโหดเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
ผู้ชายอายุห้าสิบสี่ปีค่ะไปแอบดูเมีย
สงสัยมาช่วงนี้ตีตัวออกห่างนะก็เลยต้องไปแอบดูที่โรงงานที่ทำงานของเมียเนี่ยนะคะ
ไปเจอว่ามีผู้ชายค่ะขี่รถจักรยานยนต์มารับ
เห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนั้นค่ะคว้าแฉลงพุ่งเข้าไปที่เมียเลย
ตีเข้าไปที่หัวตายค่ะที่เลยนะคะ
แต่มันก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาในครอบครัวค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงงานไอศครีมแห่งหนึ่งนะคะ
ที่บนถนนบัวลายซอยหนึ่งอำเภอเมืองเชียงใหม่
ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นฝั่งเมียชื่อว่านางสาววะสุนีอายุยี่สิบแปด
ปีเสียชีวิตจากการถูกตีด้วยแฉลงที่บริเวณศีรษะและใบหน้า
ส่วนคนก่อเหตุค่ะ เป็นผัวนะคะในบัตรผาทองดีอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้ไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจแล้วก็รับสารภาพเลย
ผมเป็นคนก่อเหตุแล้วก็เล่าว่าผู้ตายเป็นเมียผมเอง
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุหนึ่งขวบ
ส่วนสาเหตุผมจับได้ว่าแอบคบชู้
หนีออกจากบ้านหลายครั้ง ล่าสุดก็คือเช้าวันพุธที่ผ่านมา
ก็เลยไปแอบดูซิที่โรงงานมีอะไรหรือเปล่า
เห็นค่ะภาพบาดตาบาดใจเห็นเมียตัวเองซ้อนรถจักรยานยนต์มากับชายอื่น
ก็เลยลงมือก่อเหตุเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ หันผมหันในร้านผมยืดโทรศัพท์มาน่ะ วัน วันที่ทะเลาะทะเลาะกันเนี่ย หันใน ไลน์หันอย่างใดหันทะเลาะกัน เขาทะเลาะกัน แล้วแล้วตอนเกิดเหตุเจ้าเฮาเฮามาเฮามาอย่างไรเฮามา

สำหรับเหตุการณ์นี้ผัวไปดักเจอเมียและไปเจอว่าเขาไปซ้อนรถจักรยานยนต์ไปกับชายอื่น
แล้วก็ก่อเหตุเนี่ยพอย้อนต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยนะคะ

ไปเพื่อนผู้ตายเขาเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวนี้
เพื่อนผู้ตายเล่าว่าผู้ตายมาระบายให้ฟังอยู่เสมอว่าสามีคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ติดการพนันทำให้ตัวเธอเองต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ผ่านมา
ผัวคนนี้ทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้งและล่าสุดถึงขั้นขังไว้ในห้องน้ำ
ทำให้ต้องหนีออกมาก็คือเช้าวันพุธที่ผ่านมา ไปฟังเสียงเพื่อนผู้ตายค่ะ โดนโดนอย่างไหนก่อน มันก็หนีผัวไปสามสี่วันแล้วก็กลับมาขายเมื่อวัน กลับมาขายแล้วก็มันก็บอกว่าหนูไม่ได้อันไหนมาสักอย่างเลยมาซื้อใหม่หมดกลัวหูขนาดที่หนูกลับมาขายไอติมมาไม่อยากจะให้เขา
รู้เลย หนูต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเอ้ยค่ะ มันขังหนู แล้วก็หนูทนไม่ได้ แล้วก็มันเลี่ยงการพนันเนี่ยค่ะ มันอู้เล่าให้ฟังเนาะ หลังเกิดเหตุตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็คือฐานความผิดฆ่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายค่ะ